อีกหนึ่งเหตุการณ์พูดถึงมากในโลกโซเชียลเหมือนกัน

มีคลิปวัยรุ่นสี่คนเขาไล่ฟันไล่แทงวิ่งไล่เลยค่ะ
เด็กชายวัยรุ่นเหมือนกันอายุ สิบเก้า นะคะ
ก็เป็นแผลชะกันบริเวณใบหน้า
ล่าสุดตำรวจทราบเบาะแสของผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ
เผยคลิปเหตุการณ์ขณะคนร้ายชายสามคนนะคะ
กำลังใช้อาวุธมีดดาบทำร้ายร่างกายหนุ่มรายหนึ่ง
โดยมีคนร้ายอีกคนนึงนั่งคร่อมจักรยานยนต์ดูต้นทาง
เหตุเกิดบนถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพัดขออภัยค่ะ ป้อมพระจุลเกล้านะคะ
ใกล้เคียงกับจังหวัดขออภัยค่ะใกล้เคียงกับวัดไตรมิตรวรารามจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งจากคลิปแสดงให้เห็นว่าหนุ่มผู้เคาะร้ายถูกฟันได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้า
และมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ
จนเกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์นะคะ
เนื่องจากสิ่งนี้เป็นการกระทำที่ค่อนข้างอุกอาจ
ขณะเดียวกันคนร้ายก็ยังได้นำเสื้อยูนิฟอร์มโรงงานที่อยู่ในกระเป๋าของผู้ได้รับบาดเจ็บติดตัวไปด้วยค่ะ
จากการสอบถามนายเอกรินถุรพัฒน์อายุ สิบเก้า ปี ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งประกอบอาชีพเป็นนุ่มโรงงานสังกษีในย่านสุขสวัสดิ์
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ขี่จักรยานยนต์มาถึงหน้าโรงเรียนป้อมนาคาราชสวาทยานนท์
ดักขวางหน้ารถและถามว่าเป็นเด็กที่ไหน
ด้วยความตกใจค่ะก็เลยเร่งเครื่องหนีมาตามถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุล
คนร้ายขี่รถตามแล้วก็ใช้มีดดาบฟันบริเวณต้นแขนจนรถล้มค่ะ
จากนั้นคนร้ายก็ได้ใช้อาวุธมีดดาบฟันอย่างแรงที่ใบหน้า
ส่งผลให้เกิดบาดแผลชะกัน
ทางด้านพันธบรวจตรีสุนทรพิมพันธ์สารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เปิดเผยค่ะว่าผู้เสียหายได้แต่งกายเหมือนนักศึกษา
ทำให้กลุ่มนักศึกษาเข้าใจผิดจึงถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
เบื้องต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดี
โดยขณะนี้ได้ประสานงานไปยังฝ่ายสืบสวนให้ติดตามคนร้ายรายนี้อย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ